ให้คุณผู้ชมติดตามตั้งแต่ช่วงต้นของรายการ

เดี๋ยวย้อนไปดูนะคะ คือเมืองทองธานีคือฝนตกสะสมตั้งแต่เช้าค่ะพี่อุ๋ย
แล้วก็ตกต่อเนื่องตลอดทั้งวันปากเกร็ดเมืองทองธานีแจ้งวัฒนะน้ำท่วมหลายพื้นที่เลยนะคะ ครับ
จังหวัดนนทบุรีมีลานจอดรถที่คอนโดมิเนียมอะค่ะน้ำท่วมสูงครึ่งล้อ
แบบนี้ค่ะ แจ้งวัฒนะขาออกมุ่งหน้าหลักสี่สี่ทุ่ม โอ้โห ครับ
น้ำยังท่วมอยู่ นี่คือภาพสี่ทุ่มจริงจริงค่ะ สี่ทุ่มเหรอคุณเขมสอน
คุณผู้ชมคะเราเล่าเรื่องนี้ไปเรื่องน้ำท่วมตั้งแต่หัวค่ำ
ตั้งแต่เราเริ่มต้นรายการจนถึงตอนนี้ ยังท่วมอยู่
รถติดค่ะ รถเล็กนี่ลำบากนะคะ ครับ
ก็บางจุดคือท่วมไปจนถึงทางเท้าเลยอะพี่อุ๋ย นี่อะดูสิคะ โอ้โห
ใต้ด่วนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออก ยังท่วมเหมือนกัน ตลอดทั้งเส้นครับ อ่า
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูเส้นทางการจราจรแบบแผนที่จากนครเทศบาลปากเกร็ด
แจ้งเตือนน้ำท่วมสูงแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ห้าแยกปากเกร็ด ครับ
ฝั่งขาออกมุ่งหน้าหลักสี่ยาวไปจนถึงเส้นถนนผลโยธิน
บริเวณหน้าวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนครับ
มุ่งหน้าไปถนนรามอินทรา ทั้งเส้น นี่ อืม โอ้โห
พี่อุ๋ยจะกลับบ้านได้หรือเปล่าตอนนี้ ค่ะ รัชโยธิน
เลี้ยวขวาเข้าแถวหน้าสารอาญาเขาโชคชัยสี่ ส่งข่าวมาหน่อย อ่า ค่ะ
งั้นจะได้นอนนี่ ทุกผู้ชมครับที่เชียงใหม่นะฮะ
มีน้องสาวนะครับเขาโพสต์ขอความช่วยเหลือให้พี่สาว
ไปพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งน้ำป่าทะลักเข้ามานะฮะ
คือท่วมเข้ามาถึงห้องนะฮะออกมาไม่ได้ครับ
นี่เข้ามาแบบนี้เลยนะฮะนี่ถึงในห้องเลยเห็นไหม อืม
คือมาเที่ยวเชียงใหม่ เดี๋ยวนี้เชียงใหม่น้ำท่วมนะฮะ ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นน้ำป่ามาจากเขา เนี่ยแล้วน้ำเชี่ยวน้ำแบบ สีแดงมาเลยอะ
แสดงว่าเส้นทางต่างนี่มันกั้นทางน้ำไหลกันหมดแล้ว
ยุคนี้สมัยนี้ไม่ใช่แค่กรุงเทพนะภูเก็ตพัทยาค่ะ
ยันเชียงใหม่นี่น้ำท่วมหมดแล้วนะฮะโคร่งโคราช
ท่านผู้ชมครับ คือน้องสาวเนี่ยโพสต์คลิปนี้นะครับ
ทวิตเตอร์บอกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
พี่สาวเราติดอยู่ในห้องออกมาไม่ได้ ทางโรงแรมบอกน้ำมันสูงมาก
เข้ามารับไม่ได้ นี่ฮะ แต่หลังจากนั้นก็ได้โพสต์แจ้งความคืบหน้านะครับ
บอกพี่สาวปลอดภัยแล้วเจ้าหน้าที่มารับได้แล้วนะ
ขึ้นไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนี่สภาพหลังจากโอ้โหดูโครนเคลิน
คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำป่ามาแรงมากเป็นมวลน้ำก้อนใหญ่ด้วยนี่นะฮะ
เอาส่วนล่าสุดช่วงค่ำนะครับ ที่เชียงใหม่
ถนนไนท์บาซ่านะฮะโอ้โหย่านเศรษฐกิจ ดูจังหวะโอ้โห
นี่คนเดินกันฮะ คือน้ำเนี่ยขังอยู่เต็มถนนเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเห็นไหมฮะ
ต้องเดินกันแบบนี้ บางคนบอกนี่มาเพิ่งมาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ก็มาเจอกับน้ำท่วมซะแล้วไปดูตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงนะครับ
ล่าสุดน้ำลดแล้วอ้าว ใช้สัญจรเดินกันขับรถขี่รถกันได้ตามปกติแล้ว
สถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงที่เชียงใหม่น้ำยังเยอะแล้วก็ไหลแรงนี่นะฮะ
เฝ้าสถานการณ์น้ำกัน เกรงว่าน้ำเนี่ยจะท่วมขึ้นมาถึงพื้นที่อีกนะครับ
ไปดูที่จังหวัดเลยหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับจังหวัดเลยนะฮะ
ที่อบตเซี่ยวอำเภอเมืองจังหวัดเลย
นี่ฮะฝนตกดินสไลด์ลงมาจากหน้าผา
ระดับความสูงนี่ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะฮะนี่ค่อยๆลงมานี่เห็นไหมครับ
โหนี่นี่จังหวะตรงนี้นี่
ต้นไม้โค่นลงมาล้มทับเสาไฟฟ้าเลยนะครับหม้อแปลงระเบิดเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่อบตนี่ต้องหนีตายเอาตัวรอดกันเลยครับ
อู้จิ๊บลงมาอีกแล้ว โอ้โห
นี่ฮะคุณวุฒินันโอชารสนายกอบตเซี่ยวที่จังหวัดเลยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยเกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้นะฮะ
หลังจากฝนตกหนักติดต่อกันมา สามสี่ วันในพื้นที่

ภาพหน้าอบตเมื่อสักครู่นะฮะจะเห็นว่าจุดที่ดินสไลด์ลงมาเนี่ย
อยู่ซ้ายมือเลยนะฮะของหน้าที่ทำการอบตเซี่ยวนะฮะ
นี่นะฮะเดี๋ยวจะเห็นอาคารอบตแล้วดูซ้ายมือจะชัดเลยนะครับ
ดินสไลด์นี่ ลงมาจากหน้าผาลงมาพร้อมต้นไม้
แล้วก็มาโดนเสาไฟหักโค้นตรงนี้เลยนะครับ
คือโชคดีที่ตอนนั้นวิ่งหนีเอาตัวรอดกันได้นะครับ
วันนี้ กลับมาทำงานวันแรกเลย หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันศุกร์ การทุกศูนย์สู่ภาคส่วน เพราะมันมี
ว่าเป็นนายกได้ถึงปีหกแปดนะถ้าจะครบแปดปีนี่นะฮะ
วันนี้ก็ประชุม video conference กับผู้ว่าทั่วประเทศเลยนะฮะ
ไปใช้ห้องประชุมที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ เพื่อจะ คุยกันเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำขังต่างๆนะครับ
สถานการณ์ต่างๆที่ต้องช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ระหว่างการประชุมพลเอกประยุทธ์ก็ มี ซุ้มเสียงที่ดูเข้งขึง
เอาจริงเอาจังในการติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ แต่ก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มสดใส ในช่วงเวลาประชุมนะฮะ
ต่อไปเขาต้องรับรู้รับทราบว่าเขาผลกระทบเขาที่ไหนอย่างไรอะไรบ้าง
แล้วจะจะช่วยกันในการเตรียมการอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ

เพราะฉะนั้นการสร้างความรู้ผมเน้นว่าทำยังไงให้ให้ประชาชนได้รับรู้และเข้าใจ
แล้วก็ร่วมมือกับเราให้มากที่สุดนะครับ เราก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่เพื่อลดปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าช่วงที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ สามสิบ
วันก็ติดตามเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมโดยตลอด นะฮะ ความเดือดร้อนของประชาชนก็ตามอยู่ตลอดกลับมาทำงานวันแรกวันนี้ก็เลยตามความคืบหน้าเลยเรื่องสถานการณ์น้ำนะครับ อีกสักครู่กลับมานะครับ ค่ะ